คุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูเรื่องเครียดคิดสั้นฆ่าตัวตายหน่อย
มีทั้งตำรวจยิงตัวตายมีทั้งแม่ค้ากระโดดทางด่วนตาย
เดี๋ยวมาดูเรื่องแม่ค้ากันก่อนค่ะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อคืนนะคะคุณผู้ชม
คือแม่ค้าเนี่ยเขาเครียดแล้วมีการโพสต์เฟซบุ๊คประมาณหนึ่งชั่วโมง
ก่อนจะตัดสินใจคิดสั้นคือโพสต์ว่าเหนื่อยอยากพัก ใช่ค่ะ เป็นคำสั้นๆนะ
นี่แหละให้คุณผู้ชมดูคือหน้าเฟซบุ๊กของผู้ตาย
ซึ่งโพสต์เอาไว้ก่อนที่เธอจะตัดสินใจจบชีวิตประโยคนี้เลย
เหนื่อยอยากพัก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง
เธอก็ตัดสินใจกระโดดทางด่วนบุรพาวิถีประมาณตีหนึ่งกว่าที่ผ่านมาค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขาเข้ากรุงเทพมหานครนะคะบริเวณถนนบางนาตราด
กิโลเมตรที่ สอง ที่ช่องใต้ทางด่วนบูรพาวิถี จุดตรงนั้นเนี่ยมันอยู่ก่อนถึงไบเทคบางนาค่ะ
ตำรวจสนบางนาเนี่ยได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้หญิงกระโดดทางด่วนบุรพาวิถีเสียชีวิต
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยเร่งไปตรวจสอบพร้อมกับแพทย์นิติเวศ
แล้วก็เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยู
ก็ไปพบศพของนางสาวสุพัตราอายุสามสิบสามปี
เธอเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าชาวจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
สภาพที่ไปเจอคือศพนอนคว่ำเสียชีวิต
เสื้อยืดเป็นลายทหารใส่กางเกงขาสั้น
อันนี้คือด้านล่างนะคะ ส่วนด้านบนทางด่วนบูรพาวิถี ครับ
ฝั่งขาเข้ามุ่งหน้าใบเทคบางนาเนี่ยนะตรงเลนซ้ายสุดเนี่ย
จอดทิ้งไว้แล้วก็ล็อกประตูหมดทุกด้าน
จากการสอบสวนญาติผู้ตายก็ให้ข้อมูลค่ะ
ว่านางสาวสุพัตราเปิดร้านขายเสื้อผ้า
เป็นร้านเสื้อผ้าบิ๊กไซต์สำหรับสาวอวบ
อยู่ที่ห้างสรรพสินค้าแถวศรีนครินทร์
ทีนี้วันที่เกิดเหตุเธอก็ปิดร้านตามปกติ
แล้วก็กลับบ้านแถวเคหะบางพลี

แล้วก็บอกกับแม่ว่าเดี๋ยวจะออกไปกินก๋วยเตี๋ยวนะ
คือตอนนั้นแม่ก็ไม่เห็นความผิดปกติใดนะ
เห็นไม่มีรางบอกเหตุอะไรเลยค่ะ
ทีนี้ช่วงก่อนเกิดเหตุสักชั่วโมงนึง
เธอโพสต์ข้อความอย่างที่ให้คุณผู้ชมอ่านมาสักครู่

พอญาติเห็นก็รีบอะค่ะ

ท้ายที่สุดมารู้ว่ากระโดดทางด่วนบุรพาวิถีเสียชีวิตแล้ว
เบื้องต้นตำรวจก็คาดว่าน่าจะเกิดจากความเครียด

มีการส่งศพไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลจุลาลงกรณ์แล้วนะคะ
รวมถึงให้ญาติไปรับศพมาบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป

บอกว่าก่อนหน้านี้ร้านของเธอได้รับความเสียหาย
จากปัญหาคือมันมีน้ำท่วมขังในโครงการที่เขาขายของ
แล้วก็เลยทำให้พวกสินค้าต่างที่เธอสต๊อกเอาไว้
เสียหายหมดเลยสองแสนกว่าบาทแน่
ซึ่งทางโครงการเองก็ยังไม่ได้มาติดต่อเพื่อช่วยเหลืออะไร
ก็คาดว่านี่น่าจะเป็นสาเหตุหนึ่ง
ที่ทำให้ผู้ตายเนี่ยเครียดแล้วก็ไปก่อเหตุฆ่าตัวตายขึ้นนะคะ